ส่วนเรื่องราวของสถานการณ์โควิดนะครับทำให้กีฬาวอลเลย์บอลที่จะแข่งขันในระดับนานาชาติ
อาจจะต้องมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปนะครับซึ่งก็ต้องรอดูความชัดเจนตรงนี้ด้วยครับ
ว่าจะเลื่อนการแข่งขันไปได้ถึงเมื่อไหร่ครับ ในเรื่องนี้นะครับ
เรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐครับรองประธานกิติมศักดิ์ตลอดชีพของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย
ก็เปิดเผยว่าทาง เอ วี ซี ได้วางกำหนดช่วงการแข่งขันใหม่ของปีนี้หากไม่สามารถจัดตามกำหนดเดิมในเดือนเมษายนนะครับ
ซึ่งก็จะเลื่อนไปแข่งขันในเดือนกันยายนถึงตุลาคมเลยนะครับแต่ว่าก็จะต้องไม่เกิน สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ซึ่งจากสถานการณ์โควิดตรงนี้นะครับ เอ วี ซี ก็ได้กำหนดโปรแกรมแข่งเอาไว้ สี่ รายการใหญ่นะครับ
ก็คือวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ตอนแรกเนี่ยแข่ง สิบเอ็ดถึงสิบแปด เมษายนที่ประเทศไทยนะครับ

ตรงนี้จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ครับ เราปิดท้ายกันที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ

เพื่อหาแนวทางปฏิบัติการจัดการแข่งขันกีฬามวลชน

รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า
รอบที่สองนะครับก็ต้องเน้นย้ำมาตรการในการจัดการแข่งขันที่เข้มงวด
และรอบครอบมากขึ้นในการแข่งขันแต่ละครั้งครับ
จะต้องจัดภายใต้คู่มือเพื่อให้ปลอดภัยที่สุดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
นักกีฬาและผู้จัดการแข่งขันรวมถึงประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
รวมทั้งที่ผ่านมาครับมีข่าวว่านักวิ่งเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง
ทำให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เกิดความกังวลนะครับ
ห่วงใยแล้วก็กระชับขออภัยครับ
แล้วก็กำชับมายังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ให้หามาตรการจัดการแข่งขันวิ่งให้ปลอดภัย
รวมถึงให้ความช่วยเหลือผู้จัดการแข่งขันในทุกระดับครับ